ชายหญิงคู่หนึ่งขับรถกันไป
ผู้หญิงเป็นคนขับผู้ชายนั่งอยู่ข้าง

ผู้หญิงก็จอดประชดด้วยการเดินออกจากรถเหมือนกันครับ

ไม่ทันผู้ชายกระโดดลงสะพานไป
ตกไปข้างล่างเสียชีวิตครับ

เข้าไปตรวจสอบไปเจอร่างของนายภูดิต
รัฐศักดิ์สิริอายุสามสิบสี่ปี

ตกลงมาจากสะพานยกระดับ
ถนนพระรามเก้าสูงสักสิบห้าเมตรได้ครับ

ใบหน้าเละไปหมดแขนขาหักผิดรูป

ทะเบียนของกรุงเทพจอดอยู่นะครับ
ไปดูบรรยากาศของแฟนสาวคุณผู้ชม แฟนสาว ดูสิฮะ ร้องไห้แทบขาดใจนะฮะแฟนสาวคือนางสาวไพรพนาอายุสามสิบเอ็ดปีเป็น

ต่อมามีพ่อและครอบครัวของผู้ตายก็เดินทางมา

ศพลูกด้วยความเสียใจกอดศพลูกร้องไห้

ต้องมาปลอบประโลมกันแล้วก็แยกตัว

แฟนสาวเขาบอกแบบนี้เบื้องต้นนะ

สื่อสารโทรคมนาคมครบวงจรแห่งหนึ่ง

ขับรถมารับเขาไปที่บ้านพัก
จะกลับไป แถวบ้านของผู้ชายที่ซอยพระรามเก้านะครับ
คือบ้านผู้หญิงอยู่กรุงเทพกีธานะมารับไปแถวพระรามเก้า
เธอเป็นคนขับแล้วให้ผู้ชายแฟนเขานั่งอยู่ข้าง
ระหว่างทางทะเลาะกันมาตลอดครับทะเลาะตลอดเวลาเถียงกันไปเถียงกันมา
ผู้ตายบอกให้เธอจอดรถชิดขอบทางด้านซ้ายบนสะพาน
ผู้ชายก็เปิดประตูลงจากรถไปหลังจากนั้นผู้หญิงก็ประชดบ้าง
จอดรถเสร็จปุ๊บเปิดประตูแล้วเดินหนีไปบนสะพาน
ฝ่ายผู้ชายตะโกนมาถ้าเธอไม่อยู่ ฉันก็ไม่อยู่เหมือนกัน
แบบนี้ฮะจากนั้นผู้ชายตัดสินใจกระโดดลงจากสะพานลงไปข้างล่างทันที
แฟนสาวตกใจมากรีบโทรแจ้งตำรวจและหน่วยกู้ภัยมา
แต่มันไม่ทันคุณผู้ชมสายเกินไปผู้ชายเสียชีวิตคาที่เลย
ด้านตำรวจเจ้าของคดีก็บอกว่าแฟนของผู้ตายและญาติญาติยังไม่พร้อมจะให้การ
เพราะว่ายังคงโศกเศร้าอยู่แต่ก็ทราบว่าทะเลาะกันมาตลอด
ส่วนสาเหตุก็ยังไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
หลังจากนี้ไปจะมีการประสานกองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบในรถหามร่องรอย

แล้วก็ให้ฝ่ายสืบสวนตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อดูว่าผู้ตายนั้นกระโดดมาเองหรือมีคนทำให้ตกลงมา
สำหรับผู้เสียชีวิตนั้นเป็นหลานชาย
เป็นหลานของร้อยตำรวจโทชาวลินลักษศักดิ์สิรินะฮะ
อดีตรัฐมนตรีหลายสมัยแล้วก็เป็นอดีตที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีด้วย
เป็นอดีตสอสอพักเพื่อไทยด้วยอดีตสวจังหวัดราชบุรีด้วย
และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการถูกจำคุกสองปี
ตามคำพิพากษาในคดีช่อกงปูนซีเมนสิบเอ็ดล้านบาทด้วยกันนะครับ